คุณผู้ชมค่ะมาดูกระแสคู่จิ้นกันหน่อยดีกว่า
สมัยนี้มันไม่ได้จิ้นแค่แบบพระเอกนางเอกมันจิ้นชายชายก็ได้
จิ้นหญิงหญิงก็ได้หรือว่าใครจะจิ้นแบบไหนมันได้หมดเลยค่ะ
อย่างพระเอกยิ้มสวยคนนี้ค่ะเจมส์จิรายุนะคะตั้งแต่เข้าวงการใหม่
เขาก็มีคู่จิ้นมาเลยจับจิ้นมาทั้งชายก็แล้วทั้งหญิงก็แล้วค่ะ
เริ่มที่โมเมนต์เริ่มที่โมเมนต์จิ้นนางเอกร่างเล็กกันหน่อยนะคะ
เต้ยจรินพรค่ะอันนี้จิ้นมายาวนานนะ
คู่นี้เขาโคจรมาเจอกันตั้งแต่หนังเรื่องไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำเก้าปีที่แล้ว
คุณเคยดูกันหรือเปล่ากลายเป็นจุดเริ่มต้นให้ทั้งคู่นี้นะคะ
สนิทสนมกันแล้วก็กลายเป็นเริ่มต้นคู่จิ้นเต้ยเจมส์เจมส์เต้ย
แล้วก็ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้กลับมาร่วมแสดงละครเรื่องมาตาลดาด้วยกันอีกครั้งค่ะ
ก็มีโมเมนต์จิ้นในกองละครมาให้แฟนได้ฟินกันด้วยนะคะ

ใช่ครับใช่คือมันก็ไม่ได้คิดอะไรอะหมายถึงว่าแบบคือวันนั้น

เพราะว่าแบบก็เป็นพี่สาวคนหนึ่งที่แบบที่รัก
มากครับ คนชมว่าเคมีเราเป็นคู่จิ้นที่เข้ากันเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะเพราะว่ามันมีละครด้วยกัน
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนบอกว่ามันสามารถเข้ากันได้ บ้าง
ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ
คือเข้ากันได้นิมิตหมายที่ดีแหละ
ไม่ว่าจะนานแค่ไหนกลับมาเจอกันก็ยังจิ้นได้อยู่ดีคุณผู้ชมค่ะ
จิ้นกับสาวอาจจะดูธรรมดาไปสำหรับหนุ่มเจมส์
เขามีคู่จิ้นชายชายตามเทรนดฮิตยุคนี้เหมือนกันนะ
คู่จิ้นที่พูดถึงไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
พี่ชายสุดที่เลิฟเลยเกรทวรินทร
ก็อยากโสดทำไมโสดนะก็เลยเอามาจิ้นกับน้องเจมส์ซะเลยนะ
คู่นี้ซี้กันตั้งแต่เจมส์เนี่ยเพิ่งเข้าวงการใหม่เลย
ด้วยความที่ว่าอะไรเข้าวงการใหม่น้องยังเด็กไง
ขอติดรถพี่เกรทเป็นไปกองละครด้วยได้ไหม

จากนั้นก็กลายเป็นความสัมพันธ์แบบพี่ชายน้องชายไปไหนไปกันค่ะ
แต่ว่ามันมีกระแสจิ้นพุ่งปรี๊ดก็เป็นช่วงโมเมนต์
เวลาพี่น้องคู่นี้เขาหยอกล้อกันแกล้งกัน
หรือว่าคู่ชิปนั่นเองค่ะ
ที่เหล่าเอฟซีสาววายเขาพร้อมใจลงเรือกันเพียบเลยจ้า

ด้วยความสัมพันธ์พี่น้องที่ค่อนข้างลึกซึ้ง

แต่ว่าหมายถึงว่าคือสนิทกันมากเล่นกันมากเฮฮากันมาก
อย่างโมเมนต์จิ้นเรามาในช่วงที่แบบกระแสวายด้วยไง

คือมันเป็นความบังเอิญแหละตอนที่เกิดนั้นขึ้นมาแล้วก็
ยิ้มคำว่าอะไรชิปชิปเรือเรืออะไรอย่างเออประมาณเออ
ประมาณนั้นนะครับใช่ก็เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญ

คือแบบ ก็ปกติก็ใช้ชีวิตกันอย่างนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างนี้

คนก็เริ่มแบบส่งมาเรื่อยแบบเฮ้ยมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะ
มันเริ่มจิ้นกันนะอะไรอย่างนี้ก็งงง
ก็น่ารักนะแต่เอาจริงตอนแรกเข้าวงการใหม่
เราเข้าใจว่าเจมส์จิเนี่ยเป็นสไตล์แบบสายแบ๊วหวาน
แต่อยู่ไปอยู่มาคุณผู้ชมเบื้องลึกเบื้องหลังเจมส์จิเขาเป็นคนกวนนะ
แล้วเขาก็แสบมากจริง
แล้วเวลาอยู่กับเกรทนะคะเห็นเกรทแบบนั้นนะคะ

แล้วคู่นี้คือแบบว่าถ้าใครจะจิ้นก็จิ้นได้เลยนะคะ

แต่น่ารักดีเหมือนกันนะเขาชอบเอาหน้ามาใกล้กันอย่างนี้เนาะ
ฟินเนอะลงเรืออีกแล้วพวกเรา